ถามผมเลยอยู่ตรงไหนอะตอบชัดเลยนะฮะ ฟังดีๆช้าช้าชัดชัด
เราบอกเลยนะเราเราเป็นคนชัดเจนนะไม่ ไม่ ชัดๆเลยนะครับ
เพราะนะเป็นไปไม่ได้ฮะเราบอกเราอยู่ฝั่งประชาธิปไตยไง ถูกไหมครับ อืม
เราชัดเจนนะอันนิดหนึ่งนะคนคนนี้เวลาพูดจะเป็นคนรักษาคำพูดนะครับ
นี่เวลาพูดจะเป็นคนรักษาคำพูด ผมบอกขออนุญาตพูดสามประโยคนะ
ผมไม่เอาด้วยกับการทุจริตคดโกงเอาเปรียบประชาชน ชัด

ผมไม่เอาด้วยกับการทุจริตคดโกงเอาเปรียบประชาชน
ผมไม่ได้พูดเอาสวยผมทำมาแล้ว คนเราเนี่ยจะบอกว่าไม่โกง
มันมีอยู่สองประเภท ผมไม่โกงฮะ แล้ววันหนึ่งคุณมานั่งอยู่บนอำนาจเป็นแสนแสนล้านนะ
ถ้าคุณไม่โกงได้อย่างนี้ ผมนับถือและศรัทธา
แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่โกง แล้ววันหนึ่งขึ้นมาอยู่เถลิงอยู่บนอำนาจ
แล้วคุณสนุกสนานกับการเอาเปรียบประชาชน อันนี้ผมก็ไม่เอา
ผมเน้นนะว่าฝั่งประชาธิปไตยนะแล้วต้องคุยกันรู้เรื่องนะ
แล้วสมมุติอ่าให้ผมดูกระทรวงเศรษฐกิจ
ก็แปลว่าห้ามทุจริตคดโกงนะ
ครับ ก็แปลว่าห้ามทุจริตคดโกงนะ
ผมไม่เอาด้วยนะ ผมแล้วมีคนตะโกนถามผมอีกบอก
อ้าวตกลงเป็นนอมินีหรือเปล่า

ทะเลาะกันมาสิบสามปียังไม่พออีกเหรอ

ปวดหัว แล้วนึกถึงชาวบ้านมา

เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตนะ
มีพื้นที่อิสระ
ขออนุญาตมีพื้นที่อิสระ

อิสระที่จะทำระบบเศรษฐกิจใหม่

ก็นโยบายต้องชัดเจน

เพื่อประเทศชาติ นะฮะ

ผมบอกก่อนนะต้องซื่อสัตย์สุจริต

ผมบอกก่อนนะต้องซื่อสัตย์สุจริต
ไม่เอาประโยชน์เฉพาะพวกพ้องมันต้องคุยกันตรงนี้
แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาให้ประชาชนให้อยู่ดีกินดี
สมกับที่เขารอคอยมาหลายปี
ถูกไหม รอมากี่ปีแล้วล่ะ ครับ

ลองมาคิดดูนะครับ